คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้ค่ะโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
มีรถเมคันหนึ่งจอดอยู่แล้วก็จะเห็นว่ามีผู้ชาย
ก็ดูมีอายุแล้วแหละอยู่ดีก็เดินลงมาจากรถ
แล้วก็ตรงฝั่งของคนขับรถเมย์เลยอะคนขับถึงขั้นต้องตะโกน
ขอโทษขอโทษนะคะแล้วเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ

โอ้โห เอาไม้เบสบอลฟาดเข้าที่กระจกรถเมล์สายเจ็ดสิบเจ็ดค่ะจนไม้ที่เอาไปฟาดเขาเนี่ยนะ
หักกระเด็นอะหักกระเด็นเข้าไปในรถอะ คนขับก็แบบผมขอโทษผมขอโทษ
พื้นที่ไปคุยกับกระเป๋ารถเมย์ค่ะนางสาวกนกวันโพธิวัฒน์ เขาเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานเก้าโมงกว่าๆรถเมคันนี้เป็นรถขอสมกสายเจ็ดสิบเจ็ด
คือเป็นรถธรรมดาสีแดงอะค่ะวิ่งจากเซ็นทรัลพระรามสามไปหมอชิด
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะกระเป๋ารถเมย์เล่าให้ฟัง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยรถเมย์ก็เข้าจอด
เพื่อรับผู้โดยสารที่ป้ายรถเมย์ป้ายสวนสันติภาพ
จอดอยู่เลนซ้ายสุดนะคะพอรับส่งผู้โดยสารเสร็จ
ก็จะเบี่ยงหัวรถเข้าเลนกลางตัวกระเป๋ากับคนขับรถเมย
ที่เป็นรถคู่กรณีค่ะเขาขับมาด้านหลังแบบนี้นะคะ
ลดกระจกลงแล้วก็มองหน้า คนขับรถเมย์ก็ยกมือขึ้นแล้วก็พูดว่าขอโทษครับ
กระเป๋าบอกว่ารถเมย์ขอโทษแล้วนะคะแต่ไม่ทันสิ้นเสียงค่ะ
ผู้ชายที่ขับรถเก๋งคันนี้ลงมาจากรถแล้วก็ดูเป็นคนมีอายุหน่อย
ถือไม้เบสบอลมาเลยแล้วก็มาฟาดเข้าที่กระจกรถ
ตรงฝั่งที่คนขับรถเมย์นั่งตามภาพในคลิปอะค่ะ
กระเป๋ารถเมย์บอกว่าเธอเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อป้องกันตัวเอง
ครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วย
คือที่ถ่ายเพื่อเซฟตัวเองนะคะพี่
เพราะเราไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อ่าเพราะถ้ารู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใครจะไปตั้งกล้องตลอดเวลาใช่ไหมนึกว่ามันจบไปแล้วก็คือเราขอโทษไปแล้วก็คือจบ
ก็แค่นั้นนะคะแล้วก็ลุงแกก็ขับรถไปเลยในความคิดหนูอะ
ถ้าเขาไปทำกับคนอื่นมันจะไม่มากกว่านี้เหรอเพราะว่าเรารถเราสูงมันไม่
มันไม่โดนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นรถเก่งด้วยกันอะ
ไม่ถึงกับแบบนอนโรงพยาบาลเลยเหรอประมาณนี้หนูคิดประมาณนี้ตอนที่หนูโพสต์
ส่วนคนขับรถเมคันที่เกิดเหตุนะคะนายเทพมงคลครองศรีอายุสี่สิบสาม
เล่าให้ฟังว่าตรงป้ายรถเมย์ที่เกิดเหตุนะคะก็จะมีรถแท็กซี่จอดอยู่เพื่อรอรับผู้โดยสารเยอะ
เวลาขับรถเข้าออกที่ป้ายตรงนี้ก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก่อนเบี่ยงหัวออก
ก็มองแล้วว่าไม่ได้เบียดหรือว่ากระชั้นชิดเกินไปก็เลยขอทางออกไป
แต่รถเก่งที่ตามมาด้านหลังไม่ยอมไม่ยอมให้รถเมย์เบี่ยงหัวออกไปนะคะ
พยายามจะแซงแล้วก็บีบแร่ใส่ ตัวคนขับรถเมย์บอกว่าก็ไม่ได้อยากจะมีเรื่อง
ก็ยกมือแล้วก็พูดว่าขอโทษไปแล้วคิดว่าเรื่องมันจะจบ
แต่คนขับรถเก๋งคนนี้เขาไม่จบ ขณะที่ช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
คือหลังเกิดเหตุนะคะลูกสาวของผู้ชายที่ขับรถ
ติดต่อมาขอโทษนะคะบอกว่าพ่อไม่ได้ตั้งใจ
พ่อดื่มหนักเมื่อคืน แล้วพ่อก็ขอโทษตัวลูกสาวด้วย
แล้วก็คือลูกสาวเขาบอกว่าเขาก็ขอโทษแทนพ่อก็แล้วกัน
ตัวคนขับรถเมย์ก็เลยบอกว่าก็จริงแล้วเขาก็โกรธนะ
แต่ก็เห็นแก่ลูกสาวของผู้ชายคนที่ก่อเหตุ
ลูกสาวพยายามที่จะติดต่อมาขอโทษแสดงแบบความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนขับรถเมย์เขาก็เลยบอกว่าก็ให้มันเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์หัวร้อนอารมณ์ร้อนบนท้องถนนกันอีก
พอเขาแซงผมได้เขาก็ปาดหน้าเลย
พอปาดหน้ามาก็อย่างที่เห็นในภาพ
คือผมก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรผมก็ยกมือขอโทษ
เขาก็ไม่ได้ฟังเขามาเขาก็ฟาดแล้วก็ไป
คนบนรถเขาก็บอกว่าอ้าวมาตีคนขับเขาทำไมเขาไปทำอะไรผิด
เขาไปปาดหน้าหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ผู้โดยสารเขาก็โวยวาย
เขาก็โทรมาหาผมตอนห้าโมงกว่า
โทรมาขอโทษแทนพ่อเขาเขาบอกว่าพ่อเขาเมื่อคืนดื่มหนัก
ตอนนี้พ่อก็หลับเดี๋ยวพ่อก็ตื่นเดี๋ยวจะให้โทรมา
ก็รอจนป่านนี้ก็ไร้วี่แวว
ใจหนึ่งก็โกรธอยู่นะแต่พอนึกย้อนหลังเมื่อครั้งผมเป็นวัยรุ่น
ผมก็ทำแบบนี้บ่อยก็เลยกลายเป็นว่าเออช่างมัน
เพราะไม่มีใครเจ็บผมไม่เจ็บรถไม่เป็นไร
คนขับรถเมย์ก็เลยบอกว่าอันหนึ่งก็ยอมรับว่าผิดที่แบบ
หัวออกมากระทันหันครับแต่ก็รู้ตัวยกมือแล้วก็ขอโทษแล้ว
ไม่คิดว่าจะอารมณ์ร้อนถึงขั้นเอาเบสบอลมาฟาด
แต่ถึงยังไงเขาเลยบอกว่าเขาไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรอะค่ะ
อยากจะให้เรื่องมันจบไปแต่ก็โพสต์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์
แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ลบคลิปนี้ออกไปเรียบร้อยแล้ว
ก็โชคดีที่เขาไม่แจ้งความไม่เอาเรื่องนะแต่ว่าเป็นทรัพย์สินของราชการหรือเปล่า

ไม่สามารถเอาเรื่องได้หรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ